เขาเลยบอกว่าจากที่ตาบอดในอดีตกลายเป็นทำเลทองครับ
มูลค่าโครงการมหาศาล หกพัน กว่าล้าน
เป็นโครงการคอนโดสูงประมาณห้าสิบชั้น
แน่นอนครับก็ต้องมีกฎกติกาการก่อสร้าง
และหลังจากที่เมื่อวานนี้สารปกครองสูงสุดพิพากษา
ก็ยืนตามสารปกครองกลางนะครับ
ให้เพิกถอนคำสั่งการอนุญาตก่อสร้างโครงการคอนโดหรูแอชตันอโศก
สั่นสะเทือนเลยครับคุณผู้ชมและพี่กระเต็นครับ
สั่นสะเทือนภาคอสังหาริมทรัพย์เพราะนี่จะกลายเป็นบรรทัดฐานที่ว่า
โครงการอสังหาริมทรัพย์คอนโดต่างๆห้างร้านต่าง
ที่มีการใช้พื้นที่ส่วนราชการหรือของหน่วยงานภาครัฐ
จะถูกเช็คบินย้อนหลังด้วยหรือไม่อย่างไร
และลูกบ้านในคอนโดเขากุมขมับเลยอ้าวแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน
ตึกต้องทุบหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ครับศาลปกครองสูงสุดนั้นให้เพิกถอนคำสั่งอนุญาตก่อสร้าง
แอชตันอโศกหลังจากวินิจฉัย สอง เรื่องสำคัญคือ หนึ่ง ที่ดินทางเข้าทางออก
เป็นของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยชื่อย่อคือรอฟม.
ซึ่งได้มาจากการเวรคืนที่ดินของพี่น้องประชาชน
ไม่สามารถนำไปให้เอกชนใช้ประโยชน์เป็นทางเข้าออกได้

นอกจากนี้ครับอีกประเด็นคือพรบควบคุมอาคารที่กำหนดว่าอาคารสูงเนี่ย
ต้องมีทางออกด้านใดด้านหนึ่งหน้ากว้างไม่น้อยกว่าสิบสองเมตร
และติดถนนสาธารณะที่มีทางกว้างไม่น้อยกว่า สิบแปด เมตร
เพื่อความปลอดภัยถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินรถดับเพลิงจะได้วิ่งเข้าไปได้
ดังนั้นก็เลยมีผลให้ใบอนุญาตก่อสร้างที่กรทมออกให้
โครงการนี้แอชตันอโศกไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
อย่างที่ผมบอกว่านี่เป็นโครงการคอนโดหรูขนาดใหญ่ใจกลางกรุงย่านอโศกทำเลทอง
เป็นการร่วมทุนของบริษัทอนันดา Development จำกัดมหาชน
กับบริษัทมิตซุยฟูโดซังของญี่ปุ่นนะครับ จริง ๆ บริษัทที่เขาดูแลโครงการนี้เนี่ยจะเป็นบริษัทในเครือของบมจอนันดาเดเวล็อปเมนต์นะครับ พัฒนาคอนโดมิเนียมหรูความสูงอย่างที่บอก ห้าสิบ
มูลค่าโครงการ หกพันสี่ร้อย กว่าล้าน ก่อสร้างแล้วเสร็จมิถุนายนปี หกหนึ่ง ครับ
โอนกรรมสิทธิ์ หกร้อยหกสิบแปด ยูนิต จากทั้งหมดเนี่ยมี เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ยูนิตนะครับ
ก็คือโอนกรรมสิทธิ์ไปได้ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโครงการแล้วยังเหลืออีกประมาณ สิบสาม
ปัจจุบันมีผู้พักอาศัยถ้าเป็นคนไทย สี่ร้อยสามสิบแปด ครอบครัว
ต่างชาติ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครอบครัวครับจาก ยี่สิบ ประเทศ
รวมแล้วจะมีคนที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ประมาณห้าร้อยแปดสิบครอบครัวด้วยกัน
หลังจากคำพิพากษาคำสั่งของสารปกครองสูงสุดออกมาเมื่อวานนี้
โครงการที่เข้าข่ายเดียวกันกับแอชตันอโศกรวมทั้งมีอีกนับร้อยโครงการทั้งที่เป็นคอนโดมิเนียมห้างสรรพสินค้าที่ขอเชื่อมเส้นทางร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ทางบริษัทอนันดาเขาเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องรับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ต่อเจ้าของร่วมอาคารชุดและต่อบริษัทอนันดาด้วยเพราะอะไร
คือถ้าหากหน่วยงานรัฐไม่อนุมัติตั้งแต่ต้นโครงการก็จะไม่สามารถสร้างได้ แล้วสุดท้ายมันก็จะไม่มาเกิดความสูญเสียมหาศาลแบบนี้
ภายใน สิบสี่ วันนี้ครับ บริษัทบอกว่าจะประสานนิติบุคคลของแอชตันอโศกและบรรดาเจ้าของร่วม เพื่อเดินทางขอเข้าพบผู้ว่ากทม ผู้ว่ารอฟมทวงถามความรับผิดชอบ หวังให้เกิดปาฏิหาริย์ไม่ต้องทุบอาคารทิ้ง เพราะนั่นจะยิ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างสูงมากครับ ค่ะ
ก็มีการพูดกันถึงเรื่องของการเยียวยานะคะ ทั้งเจ้าของโครงการแล้วก็ลูกบ้าน นะคะของโครงการนี้ด้วย วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะ ไปคุยกับทั้งลูกบ้านนะคะ รวมถึงชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันกับคอนโดมิเนียมนี้ด้วยนะคะครับ
เอ่อซอยสุขุมวิทสิบเก้านะคะคือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขามองว่าอาจจะเป็นทางออก นะคะเป็นทางออกได้นะคะเราก็ไปสำรวจซอยนี้ปรากฏว่าเราก็จะพบว่าจะเป็นลักษณะบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วก็มีอาคารพาณิชย์เป็นกิจการต่างๆอย่างโฮสเทลนะคะครับ
หากจะใช้ซอยนี้เป็นทางเข้าออกก็ต้องซื้อนะคะซื้ออาคารบ้านเรือนของชาวบ้าน
แถบนี้บางส่วนเพื่อที่จะทำทางเข้าออกตามกฎหมาย
ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจนะคะซอยสุขุมวิทสิบเก้าแยกสอง
ซึ่งอยู่ห่างจากซอยแรกประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
ซอยนี้จะเป็นซอยแคบนะคะ
สุดซอยที่ริมกำแพงของคอนโด

แล้วก็มีรอปภของคอนโดคอยดูแลอยู่
ตรงจุดนี้เนี่ยมีลูกบ้านหลายคนนะคะใช้ประตูนี้เข้าออกจากคอนโด
เป็นพื้นที่หลังคอนโดก็จะมีเพียงประตูนี้ประตูเดียวที่สามารถเข้าออกได้เนี่ยนะคะ
ลูกบ้านบางส่วนก็จะใช้ตรงนี้เข้าออกนะคะ
ซึ่งนายอาริสเจ้าของโรงแรมแล้วก็เป็นเจ้าของร้านตัดสูตรเสื้อผ้า
ในพื้นที่แห่งนี้บอกว่าถ้าหากว่าทางคอนโดจะมาพูดคุย
ก็ยินดีที่จะพูดคุยหาทางออกให้นะคะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยไปแนะนำผู้บริหารและเสนอเรื่องการทำทางออก
ให้ตอนที่เป็นข่าวครั้งแรกตอนช่วงโควิดนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้รับความสนใจ
ถ้าจะตีราคาที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในซอยที่เคยขายไป
ตอนนี้ตารางวาละสองล้านแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะขาย ครับ
ตารางวาละสองล้านก็ไม่ใช่หลายคนที่บางคนเขาก็ไม่อยากขาย
ท้ายที่สุดเนี่ยต้องมีการพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ
มันต้องดูครับเพราะไม่ใช่ผมคนเดียวครับมันมีหลายบ้านเลยครับ
ทุกคนมันคนละฐานะใช่ไหมครับ
บางคนบ้านนี้เขารวยเขาไม่อยากจะขายก็ติด
บ้านนี้เขาอยากจะขายมันก็มันไม่ได้มันแล้วแต่ทุกคนนะครับ
มันต้องมานั่งสร้าง committee ว่าอาจจะขายไหมมันมันหลักเกณฑ์เยอะครับ
ต้องมาคุยกันได้ครับมันก็ต้องคุยครับว่าราคาอะไรเลยครับ
แต่มันคุยได้ มันก็ต้องมาคุย
ณตอนนี้เฉพาะโซนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยราคาต่อตารางวาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ พี่อันนี้
ผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ว่าต่อตารางวาเท่าไหร่
แต่ผมรู้สุขุมวิทมันแพงแค่นั้นเองแต่ว่าต่อตารางวาอันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ที่ครั้งที่แล้วที่ผมได้ยินแถวนี้มันก็เป็นเป็นล้านกว่าครับต่อวา

นี่แหละค่ะที่สุขุมวิทด้วย นะคะใช่ครับ
ทีนี้ที่น่าห่วงที่สุดก็คือทางฝั่งลูกบ้านของคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะ

ช่วยเยียวยาแก้ไขปัญหานี้เพราะว่ากฎหมายระบุเอาไว้ชัดเจนว่า
อาคารใหญ่พิเศษขนาดนี้ต้องมีทางเข้าออกทางเดียว
ซึ่งในกรณีนี้ก็คือถนนอโศก
และพอวันนี้ผลคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยทางผู้ซื้อคอนโดอยากได้รับความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเลย
ยืนยันว่าตอนที่ลูกบ้านซื้อคอนโดนั้น
ไม่ทราบว่ามีปัญหาฟ้องร้องเป็นคดีความ
แต่มาทราบทีหลังจากสื่อมวลชนว่ามีคดีค้างอยู่ในชั้นศาลค่ะ
แล้วก็ยืนยันเลยครับว่าเจ้าของร่วมทุกท่านเนี่ยไม่ทราบ
ว่า ทางผู้ประกอบการนะครับบริษัทอนันดาเนี่ยมีปัญหานะครับ
โครงการนี้นะฮะติดคดีความศาลปกครองไม่มีใครทราบยืนยันครับ
มีความกังวลนะครับว่าเราเราจะเสียสิทธิ์

เราเองเนี่ยรอจนสิ้นสุดแล้วก็ขอให้เคารพ
พิจารณาคดีความของศาลปกครองสูงสุด
แล้วก็เห็นแก่เจ้าของร่วมหรือประชาชน
ที่สุจริตนะครับหาหนทางแก้ไขให้ได้ครับ

ทางสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน
แล้วก็ตัวแทนของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ

แล้วยูนิตละ ห้าถึงสิบ ล้านนะครับพี่กระเต็นคุณผู้ชมครับ

แล้วพอมีคำสั่งออกมาแบบนี้ถ้าจะประกาศขาย
คำถามคือใครจะกล้ามาซื้อล่ะ มูลค่าเป็นศูนย์แล้วใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ คอนโดมิเนียมหนึ่งห้องหลายหลายครั้งก็จะเป็นทรัพย์สินก้อนแรก ของคนทำงานคนหนึ่งที่เก็บหอมรอมริบมาซื้อด้วย นะคะ เนี่ยค่ะใช่ ครับอืม ก็เลยต้องการหาทางออกร่วม กันว่าจะมีทางออกมีทางเยียวยายังไงบ้างโฆษกกทมครับมีท่าทียังไงหลังจากที่มีคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะฮะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่ากรณีนี้ทางกทมเนี่ยน้อมรับคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดและพร้อมปฏิบัติตามแต่ขอให้ฝ่ายกฎหมายของกรุงเทพมหานครศึกษาคำ
ยดซะก่อน หากคืบหน้าอย่างไรพอได้ข้อสรุปแล้วผู้บริหาร
ทมจะชี้แจงด้วยตัวเองแน่นอนแล้วบอกอีกด้วยครับนี่ถือเป็นกรณีศึกษาของ
กทมนะ หากในอนาคตมีโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะสร้างในพื้นที่ อืม
ชุมชนแบบนี้คงต้องศึกษาส่วนได้ส่วนเสียอย่างรอบด้านแล้ว
ก็พูดคุยอย่างละเอียดมากขึ้นอีกเรื่องนี้จะมีใครเกี่ยว
ข้องมีความผิดหรือไม่อย่างไรกทมก็ย้ำคำเดิมว่า
ขอตรวจสอบก่อนเพราะเอกสารมีร้อยกว่าหน้าเลยครับหากพบว่า
มีผู้กระทำความผิดก็จะดำเนินการลงโทษตามขั้นตอนต่อไปครับ
กทมเองทางกฎหมายนะฮะก็ตอนนี้ก็กำลังนำคำตัดสินเนี่ยมาแล้วก็พร้อมเอกสารนะครับมาพิจารณาแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนเพราะว่าประเด็นนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องมันมีทั้งทั้งทางศาลเองแล้วก็มีหลายฝ่าย
ก็มีประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องต้องพิจารณาให้
ถี่ถ้วนแล้วก็ให้ละเอียดอ่อนนะครับ จะมีความคืบหน้าอย่าง
ไรเนี่ยส่วนนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางกรทมเราคงจะ
มี แนวทางออกมานะครับสิ่งหนึ่งที่เราทราบมาคือเรา
ทำทุกอย่างตาม ตามกระบวนการตามขั้นตอนนะครับ
ในมุมของกทมผมเชื่อครับว่าถ้าสมมติมันมีกรณีผิด
จริงนะครับเอ่อเราคงต้องมีการพิจารณาอย่างแน่นอนเอ่อเบื้องต้น
ยังไม่ได้มีการชี้ว่าทางฝ่ายใดเป็นเป็นเป็นผู้กระทำความ
ผิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองทางทีมกฎหมายพิจารณาอีกที
หนึ่งครับเพื่อความชัดเจนครับ ต้องเร่งศึกษาแล้วล่ะครับเพราะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้า สี่ สิงหานี่คุณศรีสุวรรณบอกว่าจะไปยื่น
เรื่องให้ผู้ว่ากอทมตรวจสอบคนในสังกัดกรทมทั้งหมดและเจ้า
ที่หน่วยงานต่างๆว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างถ้าหากกทมล่า
ช้าจะไปยื่นต่อปปชด้วยนะครับด้านผู้ว่าการรฟมครับ
ยืนยันชัดๆย้ำว่าทางรฟมไม่จำเป็นต้องมีส่วนรับ
ผิดชอบในเรื่องนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางบมจอนันดา
Development ได้ออกมาชี้แจงว่าทางบริษัทเนี่ยขอ
อนุญาตอย่างถูกต้องทุกอย่างตามขั้นตอน โดยขออนุมัติการ
ก่อสร้างจากหน่วยงานรัฐไม่ต่ำกว่าแปดหน่วยงาน จึงขอความ
เป็นธรรมจากภาครัฐโดยเฉพาะกทมและการรถไฟขน
ส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือว่ารฟมให้ร่วมรับผิด
ชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ขอยืนยันย้ำว่ารฟ.
มนั้นไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เนื่องจากศาลไม่ได้เพิกถอนใบอนุญาตของรฟมที่อนุญาต
ให้ใช้ทางผ่านแต่ศาลท่านเพิกถอนใบอนุญาตการก่อสร้างโครง
การ ซึ่งเป็นเรื่องที่บริษัทอนันดานั้นต้องดำเนินการและหา
ทางออกกับกรุงเทพมหานครต่อไปครับ อืมค่ะในส่วนความเดือดร้อนของ
ลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะก็มีคำแนะนำจากทาง
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะแนะนำผู้ซื้อคอนโดมิเนียม
แอชตันอโศกบอกว่าคุณมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาแล้วก็ขอคืนเงิน
พร้อมดอกเบี้ยนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนะคะซึ่งเขาบอก
ว่าเป็นเพราะว่าโครงการเนี่ยก่อสร้างและดัดแปลงอาคารที่
ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ผู้ซื้อคอนโดกว่า เจ็ดร้อย คนได้รับผล
กระทบโดยคุณนฤมลเมฆบริสุทธิ์รองผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อ
ผู้บริโภคเนี่ยบอกว่าการสร้างอาคารผิดกฎหมายเกิดจากการที่รัฐ
ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่บังคับใช้กฎหมายตั้งแต่ต้นแต่ศาล
เพิกถอนใบอนุญาตก็เลยก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้
บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะผู้ประกอบการต้องเป็นคนรับผิด
ชอบค่ะต้องคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยให้กับผู้บริโภคในทุก
กรณีก่อน อันนี้ก็คือต้องไปเรียกจากผู้ประกอบการ ส่วนผู้
ประกอบการจะไปเรียกร้องกับหน่วยงานที่อนุญาตให้ก่อสร้างก็
เป็นคนละส่วนกันอันนั้นก็เป็นบทบาทของผู้ประกอบการต้อง
เรียกร้องอีกทีนึงแต่ผู้บริโภคคือผู้ซื้อเนี่ยเรียกจาก
ผู้ประกอบการได้นะคะขณะที่นายเฉลิมพงศ์กลับดีหัวหน้าศูนย์
ทนายความเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่า กรณีนี้ถือว่า
ผู้ประกอบการเป็นฝ่ายผิดสัญญาผู้บริโภคซื้อห้องแล้วอยู่
อาศัยไม่ได้ตลอดไปตามวัตถุประสงค์ที่ซื้อผู้บริโภคที่
ได้รับเดือดร้อนมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาและขอให้บริษัทคืน
เงินทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยค่ะนะคะและทางมูลนิธิก็ยังฝากเตือน
ถึงใครก็ตามที่กำลังจะซื้อคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่พิเศษก็
บอกว่าต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
โดมิเนียมขนาดใหญ่พิเศษในกรุงเทพอาจจะมีการสร้างแบบ
ผิดกฎหมายแล้วก็ถูกร้องเรียนจากคนที่เขาได้รับความเดือด
ร้อน แล้วก็ไม่ถูกระงับการสร้างชั่วคราวในระหว่างตรวจสอบก็
เลยสร้างต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็เปิดใช้อาคารนั้นค่ะ
และสุดท้ายถ้ามีการฟ้องร้องสารสั่งเพิกถอนใบอนุญาต
แล้วสั่งรื้อถอนคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือผู้บริโภคนั่นแหละนะคะ

ว่าก่อสร้างผิดแบบหรือเปล่า
ครับ โอ้โหก็ต้องตรวจสอบลึกเหมือนกันนะคะ
ใช่คือเราก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้จะมีคดีอะไรก่อนหน้านั้นไหม

ก็หวังว่าจะมีทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะฮะ ค่ะ